เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ก็ได้ดูการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีกันไปนะคะ ครับ
รางวัลที่หนึ่งค่ะสี่สองสี่หกศูนย์สามนะคะนี่ค่ะ
เลขท้ายสองตัวสามเก้านะคะ นี่ค่ะก็เลขหน้าสามตัว ครับ
เลขท้ายสามตัวตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะคุณภาคภูมิเป็นยังไงคะ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยฮะ แต่มีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเราไปเจอมานะคะ
ครับโอ้โห ดวงเฮงมากค่ะรับไปสิบสองล้านบาทนะคะ
เป็นเซลล์ขายรถค่ะ ซื้อผ่านทางออนไลน์นะ นี่แหละฮะ
แชทส่งข้อความไปเป็นแบบแม่ค้าเป็นลูกค้าขายรถกันมานาน
ซื้อขายรถกันเนี่ยค่ะครับตัดสินใจซื้อที่เหลืออยู่นะคะ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปสิบสองล้าน คุณมีนาพรสุวรรณกุลภัยศาลค่ะ โอ้โห
ก็ไปที่สพองครักษ์นครนายกไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
เจ้าของแผงลอตเตอรี่นำลอตเตอรี่มาให้ถึงมือเลย
นี่ค่ะ เจ้าของแผงคนขวามือนะคะด้านข้างนะคะ คนเสื้อดำ
คนที่ถือลอตเตอรี่นี่คือน้องมีนาพร
ใช่ค่ะก็เขาซื้อกันเป็นประจำอะค่ะ
แล้วก็เคยเป็นลูกค้าซื้อรถอะไรกันด้วยนะคะ
ที่ซื้อเลขนี้เพราะว่าเจ้าของแผงบอกว่ามันเหลือเยอะช่วยซื้อหน่อย
เจ้าของแผงบอกว่าตื่นเต้นมากขายมาสองปีเพิ่งจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งในแผงนี่แหละ ครับ

ล้าน ทางเจ้าของแผงรู้ สิบสองล้านค่ะ
สึกไงบ้างครับ ตื่นเต้นค่ะตั้งแต่ขายมา
ไม่เคยแบบเข้ารางวัลที่หนึ่งเลยอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ

แล้วนี่คนมาร่วมแสดงความดีใจ
อ่าคือส่วนมากคนที่ถูกนี่พักหลังๆนี่จะแบบไม่ค่อยได้ตั้งใจซื้อ ใช่

เหมือนกับที่สหกรออมทรัพย์อุดรธานีนะครับ

นี่ถูกกันไปห้าคนนะ
อีกท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามออกชื่อเสียงด้วย

มีดาบตำรวจพระจันทร์นารือฤทธิ์
ดาบตำรวจนิตยาอารีเอื้อ
เป็นพบหมู่ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ปฏิบัติงานอยู่ที่สหกรออมทรัพย์ตำรวจอุดรธานี
แล้วก็นางอารีพรบุญเดชกับนางสาวปิยนาปุลิโส

ถูกหนึ่งใบหกล้านบาทนะฮะ
อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นพันตำรวจโทตำแหน่งรองภูมิกับ

ถามว่าถูกกันยังไงหกล้านบาทเนี่ยนะฮะหนึ่งใบแล้วแบ่งกันห้าคนเนี่ย
คือปกติแล้วที่สหกรออมทรัพย์ของตำรวจอุดรธานีเนี่ย
ทุกงวดเนี่ยจะมีคุณยายจักรจันทร์เป็นชาวเมืองเลย
เอาลอตเตอรี่มาให้เหมาแบบเหมาวันสุดท้าย
เหลือเท่าไหร่เนี่ยทั้งห้าท่านเนี่ยเขาจะรวมเงินกันเหมา
อย่างงวดวันนี้นะฮะสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยยายจักจั่นเนี่ยเหลือสามสิบแปดใบ สามสิบแป
ใบก็คิดเป็นเงินแล้วก็ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท
ก็ร่วมกันลงขันกันซื้อ
ปรากฏว่าอ้าวใบหนึ่งวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทฮะเขาก็หารกันตามเงินที่ลงขันกันซื้อนะ
อย่างตัวของดาบตำรวจพระจันทร์เนี่ยท่านได้ไปล้านแปด
ที่เหลือคนละล้านสองล้านสองล้านสอง
มีรองภูมิกับคนหนึ่งได้หกแสนบาท
อาจจะผสมลงลงขันกันน้อยหน่อยตรงนี้นะครับ

ถึงขั้นเนี่ยทุกงวดเนี่ยนะทางสหกรออมทรัพย์เนี่ย
อย่างผู้จัดการสหกรออมทรัพย์ตำรวจอุดรธานีเนี่ยบอกว่า

คนอุดรธานีถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะมาก
ก็ยังคุยกันว่าเราเนี่ยเราเหมากันทุกงวดเลยเราซ้อมกันไว้ไหม

แล้วเดี๋ยวถ้าถูกเนี่ยเดี๋ยวเราซ้อมเรียกนักข่าวมาด้วยนะ

วันนี้ไม่ได้ซ้อมนะฮะถูกจริงฮะ

นี่นะคะทีนี้ค่ะไปที่นครพนมค่ะ
น้องต้อยค่ะอายุยี่สิบค่ะ
นางสาวสุภาพรศรีกมุตนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ

อยู่ร้านน้องใหม่ซุปเปอร์ที่ตลาดนาโพอำเภอเมืองนครพนมนะคะ ครับ
น้องต้อยบอกว่าสองสามวันก่อน
เจ๊เจ้าของร้านก็เอาลอตเตอรี่มาขาย
ก็จะมาขายเป็นประจำแหละครับงวดเนี้ยฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้
อืม หนึ่งสามกับศูนย์สาม ครับ พอเจ๊มาขายก็เบิกเงินล่วงหน้าเลย
เบิกเงินล่วงหน้าเจ้าของร้านเลยหนูขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าได้ไหมคะ
หนูทำงานกับเจ๊อยู่นี่แหละ อื้อหือ หนูขอซื้อลอตเตอรี่หน่อย
ซื้อมาสี่ใบคือสองใบเนี่ยลงท้ายด้วยหนึ่งสาม
อีกสองใบลงท้ายด้วยศูนย์สาม ดูน้องร้องให้ดีใจเนอะ
ใช่ก็เลยถูกรางวัลไปสองใบเนี่ยค่ะ ยินดีด้วยจริง
มือไม้สั่นไหมตอนคิดเงินอะ คิดไม่ได้เลยเจให้ออกเลย ไม่ค่ะออกจากโต๊ะ ให้ออกจากงานเลยใช่ไหม
ร้านนะครับ อ๋อเป็นแคชเชียร์เนาะ ครับ อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ลำบากมากไหมครับชีวิต
ลำบากอ๋อถ้าไม่ได้เจ๊ช่วยได้ตลอดไม่เจ๊ก็ช่วยได้ตลอด
งานเงินเดือนไม่มีงานทำเจ๊ก็ช่วยค่ะอ๋อเงินเดือนเดือนเท่าไหร่ครับ
ก็ค่าแรงขั้นต่ำนะคะวันไหนมาเจ๊ก็เป็นเดือนแล้วค่ะ
วันไหนเราไม่มีกินเราก็เบิกเจ๊ อ๋อเจ๊ดูแลมาตลอดเนาะ
แล้ววันนี้เจ๊ก็มาให้โชคอีกเนาะ เอาแม็กลงเลยน้องโอ้โหนี่ครับสิบสี่
แสดงว่าเจ๊เจ๊เป็นคนเอาหวยมาให้ ซื้อจากเจ๊ด้วย โอเคครับผม
นี่ค่ะ น้องต้อยกับสามีและลูกสาวค่ะ ครับ อ่า
กลับบ้านขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปหาแม่ไปหาญาตินะคะ
ทุกคนก็ดีใจเนาะ อ่า โอ้โหดีใจด้วยฮะ อ่า ค่ะ
ที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเขาเฮกันทั้งหมู่บ้าน

ขอให้มันเห็นเลขนิดนึง นี่นี่นี่
คือวันที่เจ้าหน้าที่เขามาขุดแล้วเจอ

ที่มาขุดเจาะน้ำบาดาแล้วเจอ
น้ำแร่โซดาน้ำผู้โซดา

แล้วเลขท้ายสองตัวนี้ออกมาฮะ

จนมีน้ำพุโซดาพุ่งขึ้นมา ขุดลงไปลึกเนี่ย สามร้อยสามเมตร สามศูนย์สามเมตร เจ้าหน้าที่เขาขุดชาวบ้านบอกเขาถูกลอตเตอรี่ไม่ถูกเลย อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็กำลังดูอยู่ว่า

ตรงไหนเนี่ย อ้าวแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะฮะ อ่า ค่ะ
ส่วนใครที่ยังไม่ถูกก็ไม่เป็นไรฮะงวดหน้าว่ากันใหม่ ลุ้นกันต่อไปค่ะ